ก่อนหน้านี้ค่ะเราก็จะเห็นข่าวคราวเกี่ยวกับความรุนแรงของสัตว์เนาะ
มนุษย์ได้กระทำขึ้นอาจจะแบบตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลย
คนบันเทิงอย่างโตโน่ค่ะก็เลยขอเรียกร้องแล้วกันเนาะ
เป็นกระบอกเสียงให้หันมาดูแลเอาใจสัตว์รอบตัวเรามากขึ้น
และที่สำคัญก็อยากจะให้รัฐบาลเพิ่มบทลงโทษ

ผมคิดว่าความสำคัญคือมันคือการปลูกจิตสำนึก
กับทุกหน่วยงานทุกสังคมทุกอาชีพ
ส่วนในเรื่องของเต่าเนี่ยผมคิดว่าก็น่าเสียใจนะครับ
คือเราเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วการโยนเหรียญ

ทุกวันนี้บางทีแม้กระทั่งกับคนด้วยกัน
เรายังไม่แคร์เรายังไม่แคร์สิทธิ์ของเขา

แล้วกับสัตว์เนี่ยยิ่งไปกันใหญ่ใช่สัตว์พูดไม่ได้ด้วย
เขาแค่อยากจะได้สวัสดิภาพในการใช้ชีวิตของเขาตามธรรมชาติ
คนเป็นสิ่งมีชีวิตที่บอกว่าฉลาดที่สุด
แล้วก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่ดูแลโลกใบนี้
ดังนั้นเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคน
ที่ต้องให้ความสำคัญในการที่ดูแลสวัสดิภาพของสัตว
ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่าหรือว่าสัตว์เลี้ยงนะครับ นี่แหละในฐานะที่หนุ่มโตโน่นะคะเป็นทูตค่ะองค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกก็เลยต้องออกมาเป็นกระบอกเสียงในการรณรงค์ที่จะให้ทุกคนเนี่ยหันมาเอา
ใจใส่แล้วก็หยุดความรุนแรงต่อสัตว์ด้วย ใช่แล้วค่ะถือว่ามนุษย์ทุกคนก็มีผลจากการกระทำนะ

แต่อย่างน้อยค่ะกระบอกเสียงหลายคน
ที่รวมตัวกันอาจจะทำให้สังคมเปลี่ยนแปลงขึ้น